สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองมารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ
และเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ที่ใบตองจะพาไปเนี่ย
จะพามาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ตลาดหน้าเซียรังสิต
เพราะที่นี่เขามีร้านขายอาหารเยอะแยะมากมายนะ
แต่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายอาหารพื้นบ้าน
ขายดีมากๆชื่อว่าร้านคุณนายไก่ใต้น้ำ
เขาขายดีขนาดที่ว่าสามารถปลดหนี้หลักล้านได้
ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองปีกว่าเท่านั้น

วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาน้องใบตอง
มาบุกกันที่ตลาดหน้าซีรังสิต
ต้องบอกเลยครับว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยขอ
อร่อยน่าทานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียว
แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายดีทำกันสดที่ตลาด
ลูกค้าเนี่ยมายืนรอซื้อตั้งแต่ร้านยังตั้งไม่เสร็จเลยนะ
ร้านที่บอกนั่นก็คือคุณนายไก่ใต้น้ำ
ที่วันหนึ่งเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบรวมกันเกือบแปดสิบกิโลกรัม
และพริกแกงที่ทำกันสดแบบวันต่อวันใช้มากถึงสี่สิบกิโลกรัม
ขายแค่สามชั่วโมงหมด
อะไรจะขายดีขนาดนี้
เขาทำได้ยังไงตามน้องใบตอง
ไปคุยกับคุณแม่หงวนกันเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้นับเงินนับทองอยู่ก็เลยไม่กล้าทักทาย
แต่ลูกค้าแน่นมากเลยร้านไก่ใต้น้ำ
สงสัยมากเลยว่าไก่อยู่ใต้น้ำตรงไหน
ไก่วิธีทำวิธีทำเราจะ ใช้เป็นหม้อคอยาวนะ อ๋อ
ค่ะ ตั้งแล้วก็จะเอาไก่ไว้ข้างล่าง
แล้วก็เอากระมังใส่น้ำ แล้วก็เทินข้างบน ค่ะ
ไอน้ำมันทำให้ไก่สุกอย่างเงี้ยเห รอใช่ใช่ค่ะ
คือเป็นกรรมวิธี เขาก็เลยเรียกว่าไก่ที่อยู่ใต้น้ำ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือขายตามราคาที่แปะไว้เนาะแม่เนาะ

ขายได้วันละเป็นหมื่นจริงเหรอ ใช่หมื่น
แม่ต้องมัดกี่ถุงเนี่ยถึงจะได้วันเป็นหมื่นนะ

ก็มีเครื่องใน มีไก่ หมูป่า ทะเล ค่ะ หมูป่า
มีขาไก่ด้วยค่ะปลาดุกแล้ว ก็ปลานิลแล้วก็ทอดมันหัวปีอ่าปลาดุก
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันไหมแม่แบบ

เพราะว่าเมื่อกี้เห็นที่เขาเทไหม
แม่บอกว่าทำสดหน้าร้าน

ใช้เครื่องแกงกี่กิโลคะ

แหมเอาจริงอยากรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับ
ขออนุญาตบุกเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะแม่

ขายดีขนาดนี้เนี่ยในทุกเช้าแม่งวนก็จะเตรียมเครื่องแกงจากที่บ้าน
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแม่สาย
ซึ่งแม่งวนบอกว่าพริกแม่สายเนี่ยจะให้รสชาติที่เผ็ดแบบพอดีพอดี

จากนั้นก็นำพริกแม่สายไปต้มในน้ำร้อนเพื่อให้พริกนุ่มขึ้น
เมื่อเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาที่แม่งวนจะมาเผยเคล็ดลับการทำไก่ใต้น้ำ
ที่ทำง่ายง่ายใช้เวลาไม่นานทำกันสดในตลาดแบบนี้เลยล่ะครับ
โดยที่แม่งวนจะเริ่มจากการใส่เครื่องแกงที่เตรียมมาจากบ้านลงไปก่อน
ตามด้วยน้ำมันและไก่บ้านผัดให้เข้ากันและเคี่ยวต่อจนไก่สุกใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
ส่วนเมนูอื่นๆก็จะมีวิธีการทำที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหมูป่าใต้น้ำหรือเครื่องในใต้น้ำ
ก็จะเริ่มจากการใส่เครื่องแกงน้ำมันและเนื้อสัตว์ลงไปผัดแบบนี้เหมือนกันนั่นเองล่ะครับ
หอมมากแม่คุณผู้ชมแม่จะทำสดๆหน้าร้านแบบนี้เลยนะ
แล้วคือทุกวันนี้แม่ก็จะเอาเครื่องแกงมาที่หน้าร้าน
ก็คือเนี่ยเราปรุงรสมาเสร็จสำเร็จเลย

คือใส่ตรงนี้ก็คือไม่ต้องเติมอะไรเลย
ปรุงให้สุก ซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆเงี้ย ใช่ค่ะ
เราไปตลาดเองไหม ใช่ไปตลาดเองเลือกไก่เอง มันต้องเป็นไก่บ้าน ไก่บ้านเนื้อ เราต้องเป็นไก่บ้านไหม ทำไมต้องเป็นไก่บ้าน
มันจะไม่ เหนียวไม่ยุ่ย ใช่ แน่นอ่า ไม่เละ อะหอมมากขนาดนี้แล้วหนูก็ไม่รู้จะหนูช่วยแม่ทำอะไรได้มากกว่าการกินแล้วแหละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูจะไปรอชิมเลยเพราะ ว่ามันหอมมาก ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อข้าวก่อนนะแม่นะไปรอนะคะไป
ลองความอร่อยของร้านคุณนายไก่ใต้น้ำขอต้อนรับพี่ปุ้ยพี่มนต์วันไปชิมกันเลยครับ
ดูความแซ่บของอาหารแล้วแม่โอ้ยหนูว่าแม่สู้ได้

แต่ว่าเอาจริงก็ทานเผ็ดไม่ค่อยได้พี่ปุ้ยทานได้ไหม?

ประมาณหนึ่ง อะได้ ไม่แน่ใจว่าจะเผ็ดมากหรือเปล่าแต่ก็ทานได้ประมาณหนึ่ง
อันนี้คือเป็นไก่ใต้น้ำที่เป็นไก่บ้าน

แล้วก็อันนี้เป็นหมูป่าคล้ายๆหมูป่าผัดเผ็ดอะ หมูป่า
รู้เลยว่ากินเข้าไปแล้วต้องแบบแซ่บมากอะไรอย่างนี้

มันมีกลิ่นเครื่องแกงหอมๆ
เนื้อไก่มันจะไม่แน่น อันนี้คือเนื้อแน่น
ไม่เละแล้วก็หอมพวกสมุนไพร

เออกินซะจะได้เป็นคนมีหัวใจ

เครื่องในมันจะมีความกรึบๆใช่ไหม อืม

ฉ่ำอะไก่ฉ่ำกว่า อืม

ป่าตอนนี้ก็เริ่มหากินยากแล้วนะลูก ใช่

หากินหมูป่ารสชาติแบบนี้ไม่ได้ หรอ

หมูป่าต้องซื้อให้ได้
ไก่ใต้น้ำที่ว่ารสจัดแล้ว
ยังไม่เท่ารสชาติชีวิตของแม่งวน
ที่จัดจ้านยิ่งกว่า

ขายน้ำพริกเลี้ยงทั้งครอบครัว
แต่ค่าใช้จ่ายไม่พอรายรับ

แต่อะไรที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้
ตามไปเปิดใจกันต่อเลยครับ ต้องบอกว่าก่อนที่แม่จะมาขายไก่ใต้น้ำร้านเนี้ยแม่เคยขายน้ำพริกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ผักลวกอย่างเงี้ยเหรอ แม่ ขายอยู่ที่ นี่เลยไหม มีลูกกี่คนคะ ลูกสองคนสามีหนึ่งรายได้รายจ่ายมันเพียงพอไหมอะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ น้ำพริก ผักต้ม ขายอยู่ที่นี่ค่ะ มีลูกสองคนค่ะมันก็ไม่พอ
ว่าเหมือนกับเรามีหลานเพิ่ม เราก็ค่าใช้จ่ายเราก็ด้วยเศรษฐกิจตอนนั้นมันไม่ค่อยค่ะเราก็เลยแบบเหมือนรายได้ที่เราได้ มาเนี่ยมันก็ลดลงรายจ่ายอืม กู้เงิน ค่ะ ค่ะ แล้วเราทำไงตอนนั้นรายจ่ายเยอะ เออ ยืมเพื่อนพอยืม
เพื่อนมาก็เราก็ต้องนัดคืนเขา เข้าใจ
โปะไปโปะมาเห็นว่ามีเจ้านี่๑๐กว่าเจ้าเลยหรอ

โอ้โห เป็นหนี้นอกระบบอย่างเงี้ยเหรอ สิบกว่าเจ้า
โปะอันนี้ไปเป็น นอกระบบเนี่ยคือเราจ่ายแต่ดอกใช่ไหม ล้านกว่าบาท
ก็คือบางเจ้าเราก็จ่ายพร้อมต้นพร้อมดอก อ่า

ตกลงวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายกี่บาท

เครียดถึงขั้น ขั้นไหน มาก มาก

คือในหัวสมองเราเนี่ยมันจะตึงตลอดเวลา
คือมันจะคิดว่าวันนี้เจ้านี้เราจะเอาที่ไหนมาให้เขา

แล้วเจ้านั้น ล่ะเอาเจ้านี้ทวงแล้ว ค่ะ

สิ่งที่เราทำได้ก็คือคนรอบข้างเรา

ใช่ทุกอย่างเลยก็คือทีนี้ก็เป็น
ก็เหมือนเขาก็คืออยู่ในบ้านเราไม่สบายใจ

ใช่ค่ะพอพอหันไปหาคนอื่นแล้วมันรู้สึกสบายใจ

ตอนที่สามีไปลูกยังไม่ไปลูกก็ยังอยู่

ตีเลยจิกหัวตบอย่างนี้เลย

ลูกหนีออกจากบ้านไปเลยแบบไม่ไหว แล้ว ใช่

ตอนนั้นเรารู้ตัวไหมที่ลูกหนีออกไป?
ก็คิดได้แต่ว่าความเครียดมันเยอะกว่า อืม
มีเพื่อนลูกสาวโทรมา
โทรมาบอกว่าแม่ กิ๊บโดนจับนะ

ใช่ค่ะคืออัตราโทษมันสูงมาก
ก็คุยกับตำรวจว่าแล้วต้องทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ แบบว่า ค่ะ
ก็ถามว่าแล้วถ้าประกันตัวหรืออะไรยังไงอย่างเงี้

เขาบอกว่าก็ประมาณล้านหนึ่งอะแม่
จะไปหาจากไหนใครเขาจะปล่อยกู้เราอีกอะล้านหนึ่งอะ

ศาลก็บอกว่าโทษคือประหาร

นิ่งจากคนปกติที่เด็กพูดเยอะเขาก็จะนิ่ง

คือนู่นนั่นก็ลดโทษลงมาก็เหลือยี่สิบห้าปี
ปีก็คือตรงนั้นคือไม่มีใครพูดอะไรเลย

ถ้าลูกติดยี่สิบห้าปีอะคือไม่ได้เจอลูกแน่ๆ
แม่จำวินาทีที่ไปเยี่ยมลูกครั้งแรกได้ไหมคะ?
เห็นว่าไม่คุยอะไรเลย

สองเดือนไปบ่อยมากแต่ไม่พูดอะไร

แต่ไปก็คือแค่ยกหูโทรศัพท์แล้วก็คือมองหน้ากันเฉย ก็คือจำ

แล้วก็ยกโทรศัพท์เพื่อจะคุยกับฝั่งโน้น

ต่างคนต่างจุกอกอะ แล้ว ใช่ใช่

นี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
เคยโทษตัวเองไหมคะว่าอาจส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราด้วย
คือเรามาคิดได้ตอนที่ลูกติดแล้วติดคุกแล้วแล้วอะไรแบบหลายๆอย่างมันคลี่คลายแล้วเนอะ
เราก็ไม่เครียด มากเราก็เริ่มคิดได้ว่าเออจริงๆแล้วทุกอย่างทุกอย่างในเรื่องทุกอย่างเลยเนี่ยมันเกิดจากเราคนเดียวเลย ค่ะ อืมอื
ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไม่เริ่มต้นจากการไปยืมเงินเพื่อน หรือไปกู้เงินนอกระบบอืม
ตัดสินใจที่แบบแย่ใส่อารมณ์กับลูกหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ถ้าเราแบบว่าหันมาคุยกับเขาดีหรือว่าแบบเราคุยกับเขาแบบไม่ใส่อารมณ์
ใช้เหตุผล ใช่ใช้เหตุผลคุยกับเขาอะไรเงี้ย
ขออนุญาตนะแม่นะเคยคิดสั้นไหม
เคยมีครั้งหนึ่งคือเหมือนเราคิดเยอะเนี่ยเราขายของเสร็จเนี่ยค่ะ
เราก็ขับรถขับไปเรื่อยเรื่อยหลานก็ก็คุยไปเรื่อยหลานหลานชาย

ไม่รู้เรื่องอะไรสองขวบขวบกว่าสองขวบอะไรอย่างนี้
คุยไปเรื่อยก็คุยก็หลานก็คุยก็คือไม่ได้เข้าหัวเราก็ขับรถไปเรื่อย
จนแบบ หลาน แม่แม่มาทำไมที่นี่อะไฟสวยจังอะ
เราก็รู้สึกที่นี่ที่ไหนอะพอมาดูคือสะพานพระนั่งเกล้า
เหมือนเราขับไปเรื่อยๆเหม่อๆอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ขับไปโดยไม่รู้ตัว ไปโผล่อีกทีสะพานพระนั่งเกล้า ลอย ใช่

หมดหนทางแล้ว

ถ้าเกิดว่า ถ้าเรากับหลานเนี่ย

ไม่มีเราละ ไม่มีหลานละ ไม่ไม่อยู่ ใช่ ใช่ใช่
ในโลกนี้จบแน่นอน ใช่ใช่หลานพูดว่า แม่ไฟสวยจัง เราอยากเอาไฟไปติดที่บ้านเราเนาะอย่างเงี้ย หลานพูด ใช่ ใช่เราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ยเรา แล้วเหมือนเราก็ได้สติ ขึ้นมาเลย
เลยลงไปถามที่นี่ที่ไหนอะพี่อะไรเงี้ยสะพานพระนั่งเกล้าอุ้ยมาทำไมเนี่ยก็เลย ใช่ ใช่ ใช่ ไกลจากที่เราขายของ เยอะ มาก ตรงนี้มันเซียรังสิต
ใช่ค่ะ คิดอะไรได้ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนอะไรได้ที่ว่า ไม่เอาละ
กลับบ้านดีกว่า คำพูด หลานเลยค่ะ คำพูดของหลานเราจะต้อง
ทำทำร้ายหลานเหรออะไรอย่างเงี้ยคือความคิดของเราตรงนั้นคือแบบ
ฮึดขึ้นมาเลย ใช่คือแบบ เฮ้ยไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้ก็เลยแบบ
ขับรถกลับมา ผ่านมรสุมชีวิตอะไรมาก็มากมายนะแม่เนาะ
ไม่เป็นไรอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แม่ตัดสินใจว่า
หนี้นอกระบบทั้งหมดที่ฉันยังมีเนี่ยมันเหลือชีวิตฉันที่ฉันต้องจัดการทั้งหมดละ
หาทุนเพื่อที่ขายน้ำ พริก เราขายน้ำพริกแต่ทีเนี้ยเราต้องส่งหนี้วันหนึ่งอะ อืม อืม
ห้าพันกว่าบาท ใช่คือห้าพันกว่าบาทเราก็เลยทำยังไงล่ะ มันเยอะมากนะ
เราต้องคิดว่าต้องต้องทำอะไรเพิ่มพอดีหน้าบ้านเขานั่งกิน เราก็ถามเขาแล้วอะไรอะป๋า
แกก็บอกเลยไก่ใต้น้ำไงบอกอะไรคือไก่ใต้ น้ำ ไม่รู้จักค่ะแม่ไม่ รู้จักใช่ไหมตอนนั้น
เขาก็อธิบายเลยมันเป็นอย่างนี้อธิบายทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ย ยังไงล่ะ
แล้วแม่มาตั้งขายที่นี่เลยเหรอ แทนน้ำพริกเลย ใช่ค่ะ
ไม่ไม่แทนก็ คือเราจองอีกล็อกนึง เหรออ๋อ

จริง ใช่ ค่ะ อีกล็อกนึง
ขายวันแรกโอ้ตักขายถุงแรกดีใจมาก
วันแรกแม่ลงวัตถุดิบไปกี่โล

เร็วด้วย ไม่ แล้วมันไม่เคยบอกใครว่าจะขายแต่ว่าขายหมด เนี่ยนะ

แม่จำได้ไหมว่าวันนั้นได้เงินเท่าไหร่

ใช้เวลานานแค่ไหนที่เรา
ขายไก่ใต้น้ำแล้วปลดหนี้จ่ายเจ้าหนี้ไป
เจ้าหนี้ไป สองปี เป็นไทยแล้ว ดีใจใช่ป่ะ เอ๊ะ

โอเคก็คือเป็นการเพิ่มช่องทาง
การหาเงินให้กับตัวเองจากที่มันได้แค่ช่องทางเดียว

ฝากบอกสำหรับคนที่ เป็นหนี้และทุกข์ใจเหมือนเราอะวันนั้นอะ ค่ะ

แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจเรานี่แหละ
จิตใจของเรา เองใช่ คือเราสู้คือแบบ เอาวะ
ไม่มีไม่หนี แต่จ่าย อืม
ว่าวันนี้น่าจะได้แง่คิดเนาะในการใช้ชีวิต

ร้านไก่ใต้น้ำนะคะที่ตลาดเซียรังสิตค่ะ
เปิดทุกวันค่ะจากบ่ายสามโมง ค่ะถึงสองทุ่มค่ะ อืม
สาม เจ็ดแปดสาม ศูนย์หกเจ็ดห้า ค่ะ โทรมาสอบถามได้หรือสั่งสั่งล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ